มีข่าวใหญ่ประกาศวางมือแล้ว

เลิกยุ่งเกี่ยวเลย เลิกยุ่งเกี่ยวกับงูนี่แหละเพราะนี่คือ
ก็ยังเห็นเขาถืออยู่เลย
อันนี้โชว์ให้ดูเป็นครั้งสุดท้าย
ให้ผู้สื่อข่าวของเรามีภาพได้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก

เขาคือคุณทองคำชัยบุตรดี

แต่ถ้าพูดฉายาเขาพอจะอ๋ออยู่

เออเป็นไปได้นะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าเรื่องของเรื่องเขาเนี่ยพอแล้วถึงเวลาที่ต้องเกษียณแล้ว
เลยจะแบบว่าพอก้อนพอก้อน
ก็คือเนี่ยในอดีตเนี่ยเห็นไหมเขาดังมากนะ
ภาพแบบว่าน่ากลัวเอาจริงใครกลัวงูก็ว่ากันไป
แต่เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่เนี่ยที่ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เป็นที่รู้จักกันดีในนามของหมู่บ้านงูจงอางถูกไหม

เขาบอกว่าประกาศวางมือจากการแสดงโชว์งู
หรือการชกมวยระหว่างคนกับงู
เขาทำมากี่ปีแล้ว

คุณมาก็ดีแล้วในวันประกาศวางมือของผม
เดี๋ยวผมจะทำการโชว์คราสุดท้ายให้ดู
นี่จุ๊บงูให้ดูจุ๊บแล้วงูเนี่ยตัวมันเริ่มเลยอะยังใหญ่
ผู้สื่อข่าวก็ใจดีสู้งูเนอะ
ยืนถ่ายอยู่อย่างนั้นนายทองคำเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า
ตัดสินใจวางมือเพราะคิดว่าทุกวันนี้ชีวิตของเขามีครบหมดทุกสิ่งแล้ว
อยากให้กลับมาอยู่บ้านด้วยกันเพราะอายุก็หกสิบสองพูดง่าย
แก่แล้วเกษียณแล้วอะเนาะแล้วมันก็ตรงใจกับเขาพอดี

แล้วนอกจากนี้ที่ผ่านมามันเป็นอุทาหรณ์จริง
เขาบอกว่ารุ่นพี่ของเขาที่เป็นหมองูด้วยกันเนี่ย

ถูกงูฉกเสียชีวิตมาแล้ว
คน เห็นมาต่อหน้าต่อตาเลย
เอาจริงงูเงี้ยเขี้ยวขอมันก็เป็นสัตว์

ก็ไม่ได้รู้ใจอะ มีความเชี่ยวชาญอะ

บันทึกสถิติโลกว่าพี่คนนี้นายทองคำเนี่ยสามารถจุ๊บงูจูบงู
งูจงอางมากที่สุดสิบเก้าตัว
และนายทองคำยังตอกย้ำความสุดยอดของเขา
การบันทึกสติโลกอีกครั้งด้วยการจุ๊บงูจูบงู
จูบงูจงอางสามสิบสี่ครั้งในเวลาสามนาที
ไม่ได้ทำที่เมืองไทยทำที่กรุงโรม

ระดับโลกยังไม่ได้สร้างเสร็จแค่วันเดียวเลย
ก็ใช้หลายวันอยู่อะไรครับเนี่ยน้องใบตอง
ไม่ได้จำเขามาเลยจำเขามาแค่นี้
บอกว่าต่างชาติยกนิ้วให้ว่านี่คือคิงคอปบ้าตัวจริง
ราชางูจงอาง
จากนี้ไปจะกลายเป็นตำนานแล้ว

แขวนหางงูพอก็ปล่อยให้มันอยู่ของมันไป
เออแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องราวของคนที่มีความสามารถ

เอาล่ะก็ถึงเวลาก็ต้องพักผ่อนแล้วนะคะ